ความสวยงามที่อยู่บนคมมีดแบบนี้ของหนุ่มราชบุรีคนนึง
คุณขาเขาส่งขายไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะจ๊ะ
โอ้โหนี่คุณดูมีดเหล็กมีดเหล็กมีทั้งมีดอินเน็บมีดสกาสกาเคล
แล้วก็มีดเด็กเกอร์มีดแร่มีดชกขวานอะไรมีหมดเลย
อันนี้มันก็คือเป็นลักษณะเหมือนอาวุธในยุคสมัยโบราณเหมือนกัน ถูกต้อง
คือสมัยโบราณเขาต้องมีมีดมีดเหน็บใช่ไหมเวลาออกล่าสัตว์เข้าโป่งเข้าป่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณเห็นไหมมันจะมีเส้นลวดลายตามใบมีดที่เป็นเอกลักษณ์คุณดูคุณดู
แล้วฝีมือการตีขึ้นเนี่ยนะเป็นการตีมีดของคุณเกรียงกมลพงศกรรังสินหรือช่างหมู
เขาเป็นชาวปากตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ราชลีนะ
ปัจจุบันคุณขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยพกมีดแต่ว่าต้องบอกว่าจะมีกลุ่มคนที่สะสมมีด
รวมไปถึงพวกเชฟเชฟจากพัฒนาคารต่างทั้งในทั้งต่างประเทศเนี่ยเขาจะชอบเรื่องของมีด
ใช่ มีดแร่มีดอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีก็จะสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมาก
บอกว่ามันจะมีผลกับรสชาติอาหารนะ ใช่ก็คือมีดแต่ละชนิดเนี่ยจะแร่เนื้อสัตว์ต่างกันด้วยนะ
มีดแร่ปลาแบบนึงใช่ไหมอันนี้ถ้าเกิดเป็นมุมของเชฟของอะไรอย่างนี้เนาะ
ช่างหมูเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยเป็นชาวจีนนะ
อบพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดราชบุรีแล้วเขาก็เลยยึดอาชีพการตีเหล็กนี่แหละค่ะ
คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยการตีเหล็กใช้สำหรับการเกษตรนะเออก็มีสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
แล้วก็เขาก็ซึมซับการเป็นช่างตีเหล็กมาตั้งแต่จำความได้จนกระทั่งตัวเองโตขึ้นอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็เลยทำหน้าที่เป็นขุนค้อนให้กับคุณพ่อ เออ อุ้ยขุนค้อนเหรอ
คุณพ่อเนี่ยเป็นคุณครูช่างตีเหล็กเลยแหละแล้วก็เหมือนเป็นครูที่สอนเขามานะ
แล้วก็มีเป็นขุนค้อนให้กับครูช่างตีเหล็กตีมีดชื่อดังหลายคน
เหล็กเนี่ยแล้วก็เอาไปตอนร้อนๆนะ ตอนร้อน ตีเหล็กต้องตีตอนไหน
นี่เอาออกมาแล้วก็ตีปาบปาบปาบ ตีเหล็กหรือขนมตุ๊บตับอะที่คุณทำอะ
เขาตีกันอย่างนี้จริง ดูแต่ยุคนี้สมัยนี้เขามีเครื่องแบบ ตุ๊บตับก็ต้องตีตอนร้อน
เครื่องตีแล้วใช่ค่ะทุกคนเนี่ยรู้จักกันในชื่อที่นี่ก็คือ
ช่างซุ้ยบ้านปากบึงนะคะสำหรับวิธีการทำมีดเหล็กลายเนี่ยนะ
เริ่มจากการเอาเหล็กกล้าแล้วก็เหล็กอ่อนมาวางซ้อนทับกันเป็นชั้น
ตามที่ต้องการและไปเผาด้วยถ่านไม้รวกที่มีความร้อนสูงถึงกว่า หนึ่งพัน
องศาเซลเซียสนะคุณแล้วตีตีตีตีก่อนที่จะทำการบิดให้เป็นเกลียว
เพื่อสร้างลวดลายจากใบมีดอะ ไม่ง่ายแล้วก็ใช้ค้อนตีให้เป็นแผ่นแผ่นแผ่นแผ่น ไม่ง่ายนะ
แล้วเอาเหล็กกล้ามาสอดไส้ลงไปตรงกลางแล้วตีพับแล้วเตาเผาอีกทีนึง
สลับกับการเอาออกมาตีโอ้โหคุณเอาจริงนะเล่าไปก็ทำไม่ได้
นึกภาพไม่ออก ขั้นตอนมันเยอะจริง ขนาดเล่ายังเหนื่อยเลย ทำจะเหนื่อยขนาดไหน
คุณค่ะแล้วยังไม่หมดนะพอเอาเข้าเตาเผาออกมาตีเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วตีให้เป็นรูปทรงที่ต้องการแล้วก็ใช้เครื่องเจียตกแต่งผิวให้เรียบ
อีกทีนึงโอ้โหแล้วก็ตอกลายที่เป็นลายสัญลักษณ์ประจำตัวช่าง
แล้วไปชุบในน้ำกรดเกลือประมาณสิบห้านาทีแบบนี้นะเพื่อให้เนื้อเหล็กเนี่ยอ่อน
แล้วออกมาเป็นลวดลายชัดเจนสวยงามแล้วก็ต้องเอาไปขัดลับคมแล้ว
หลังจากนั้นค่อยเอาไปเข้าด้าม
กว่าจะเข้าด้ามขายได้ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย คุณขาราคาขายบอกเลย
เริ่มต้นตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นบาทนะคะสำหรับไซส์ขนาด
ลวดลายต่างท่านใดที่ชื่นชอบเนาะ
สนใจในเรื่องของการสะสมมีดอะไรแบบนี้ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ

ด้านล่างที่เราขึ้นเอาไว้ให้เลยนะคะ
การตีมีดการตีดาบ
มันก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาตินะ
คือแต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน

มีโอกาสลองไปดูแล้วลองซื้อหากันมาได้นะครับ

ว่าเก็บเอาไว้ สะสม สะสม มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะเนาะ